สวัสดีครับแปดนาฬิกายี่สิบสี่นาทีครับเช้าวันนี้มาตรวจสอบสภาพอากาศพร้อมๆกันในช่วงของรู้ก่อนร้อนหนาวครับกับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์รู้ก่อนร้อนหนาวยังคงเกาะติดสถานการณ์ฝนอย่างต่อเนื่องนะครับหลังจากที่เมื่อวานนี้โดยเฉพาะช่วง
มีฝนตกลงมาในหลายจุดหลายพื้นที่ตอนกลางของประเทศไทยนะครับวันนี้ยังคงน่าจับตาอย่างต่อเนื่องเพราะว่าปัจจัยที่ยังคงทำให้เกิดสถานการณ์ฝนบริเวณ

ราฟิกที่เราจะได้ชมต่อไปนี้
สีน้ำเงินน้ำเงินฟ้าคือบริเวณหย่อมความกดอากาศสูง

ถ้าหากสีฟ้านี้แผลลงมาปกคลุมเมืองไทยของเรา
ก็จะทำให้เกิดปรากฏการณ์แม่คณิ้งเกิดขึ้น

กลุ่มบริเวณทางตอนล่างของประเทศจีนนะครับ

ดังนั้นจุดที่มาถึงเมืองไทยของเราเป็นกำลังปานกลางเท่านั้น
ก็จะทำให้เกิดอากาศเย็นบริเวณทางตอนบนของพื้นที่ภาคเหนือ

หลังจากวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปก็จะค่อยอ่อน

บริเวณใดก็ตามแต่ที่มีอากาศเย็นแผลลงมาปกคลุม
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนบนภาคอีสานตอนบน
กลุ่มก้อนเมฆก็บางตาเช่นกันในวันสองวันนี้
ก็จะทำให้ตอนกลางวันนั้นแดดร้อนเป็นพิเศษ
แต่บริเวณที่เป็นแนวปะทะระหว่างมวลอากาศเย็น
กับบริเวณที่มีอากาศร้อนอยู่แต่เดิม
ก็จะทำให้เกิดการก่อตัวของกลุ่มก้อนเมฆหนาตาเกิดขึ้น
ก็จะทำให้ร่องฝนที่ขณะนี้พาดผ่านบริเวณประเทศไทยของเรา
โดยเฉพาะบริเวณทางตอนกลางของประเทศ

นั่นก็หมายความว่าในระยะนี้วันสองวันนี้

ก็จะยังได้รับอิทธิพลจากร่องฝนที่มีกำลังแรงนะครับ
และที่สำคัญในบริเวณทางตอนล่างของสปลาว
ก่อตัวของหย่อมฝนหรือว่าห่อมความกดอากาศต่ำหย่อมใหญ่อยู่
ก็จะเป็นตัวการสำคัญที่จะทำให้บริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนกลาง
ถึงตอนล่างภาคกลางรวมไปถึงภาคตะวันออกในวันนี้ยังคงมีโอกาส
กิดฝนฟ้าคะนองนะครับในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรงก็ยังคงพัดปกคลุมบริเวณทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทย จังหวัดสีแดงๆที่ปรากฏภาคตะวันออกคือจังหวัดจันทบุรีจังหวัดตราดนะครับฝั่งอันดามันระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ยังคงต้องระวังเรื่องของปริมาณน้ำฝนสะสม
ส่วนท้องทะเลครับคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร
ชาวเรือที่จะเดินเรือยังคงต้องเพิ่มความระมัดระวัง
เรือเล็กควรที่จะงดออกจากฝั่งนะครับ
มาดูการคำนวณปริมาณน้ำฝนสะสมกันดีกว่านะครับ
พื้นที่สีเขียวคือเป็นบริเวณที่คาดการณ์ว่าจะมีปริมาณน้ำฝนสะสมเยอะเป็นพิเศษ
ถ้าหากเราคำนวณต่อจากนี้ไป ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วก็ สี่สิบแปด ชั่วโมง
พบว่ากลุ่มฝนหนาตาบริเวณตอนกลางของประเทศนะครับ
โดยเฉพาะบริเวณจังหวัดชายภูมินครราชศรีมาสุริน
รวมไปถึงบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ฝนอาจจะเยอะเป็นพิเศษ
ในขณะที่บริเวณทางตอนล่างนะครับจากการคำนวณก็ยังคงเป็นจุดเดิม
ก็คือในบริเวณพื้นที่ฝั่งอันดามันตั้งแต่ตอนบนไปจนถึงตอนล่างเลยครับ
มาดูกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลครับจากการตรวจสอบในวันนี้
พื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีโอกาสการเกิดฝนร้อยละแปดสิบของพื้นที่
แล้วก็มีโอกาสตกหนักเป็นบางแห่งนะครับเป็นฝนฟ้าขนอง
เพราะว่าในช่วงเที่ยงวันนี้โอกาสการเกิดฝนก็จะเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับ
ฝนจะเริ่มตกตั้งแต่บริเวณฝั่งตะวันตก
แล้วก็เคลื่อนที่เข้าปกกลุ่มตามจุดต่างในพื้นที่กรุงเทพมหานครครับ

ตอนนี้เรื่องของพายุมีหนึ่งลูกก็คือมาลากัส
ตอนนี้อ่อนกำลังลงกลายเป็นไต้ฝุ่นระดับที่หนึ่ง
ความระลมสูงสุดใกล้จุดศูนย์กลาง หนึ่งร้อยสามสิบเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ขณะนี้ได้เคลื่อนที่ขึ้นฝั่งประเทศญี่ปุ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
กำลังเคลื่อนตัวอยู่ทางทิศตะวันออกของเกาะญี่ปุ่นนะครับ
การว่าในช่วงกลางดึกคืนนี้จะเคลื่อนที่ผ่านกรุงโตเกียว
ก่อนที่จะเคลื่อนที่ลงสู่ทะเลต่อไป
ก็จะทำให้สภาพอากาศวันนี้ตลอดทั้งวันรวมไปถึงในค่ำคืนของวันพรุ่งนี้
สภาพอากาศบริเวณทางฝั่งตะวันออกของประเทศญี่ปุ่น
ก็จะต้องเจอกับลมแรงนะครับฝนตกหนัก
ใครที่อยู่บริเวณดังกล่าว รวมถึงใครที่จะเดินทางไปบริเวณดังกล่าวนั้น
ต้องตรวจสอบสถานการณ์สภาพอากาศเป็นพิเศษด้วยนะครับ
นี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวในเช้าวันนี้
จับตาเตือนภัยเรามาเจอกันต่อนะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
จับตาเตือนไพรออกลังมาสวัสดีครับ